งูรีบมาเข้าฝันหนู

แต่ว่างูเนี่ยเข้ามาถึงในรถเลยค่ะ
รถของพี่ลำยองหนองหินเห่า

เข้ามาเยือนถึงหน้าบ้านเลขที่หนึ่งสี่สี่ทับ๑

แล้วน้องเข้าไปอยู่ใต้ท้องรถ

ห้าสี่ห้าห้าของพี่ลำยองหนองหินหาบ

ซึ่งก็ทำเอาพี่ลำยองเนี่ยถึงกับขนลุกขนพอง
พร้อมกับบอกว่าดีใจที่จับได้สักทีนึง
เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยจะขับรถไปทำงานแบบระแวงอะนะ
คือมีงูอยู่ในรถแบบนี้ถ้าเรารู้นะ

กับตัวแม่ของเราพี่ฮายอาภพร
ต้องบอกว่าทนเสียงเรียกร้องจากแฟนไม่ไหว
คือแฟนอยากจะให้พี่ฮายจุดทูป
บอกแนวทางกับแฟนสักหน่อย
ซึ่งคืนที่ผ่านมาอะขอมาแม่ฮายก็จัดให้เลยจ้ะ
ซึ่งเลขทูปที่ได้ก็คือ
เดี๋ยวดูภาพไปพร้อมๆกันนะคะ สอง แปด สาม สี่

โอ้โหแม่ขอแบบนี้แม่ไม่ให้ด้ามเดียวนะ

อันซ้ายเลขสองแปดสามเป็นของแม่ฮาย
อันขวาสุดสามศูนย์เจ็ดเป็นของยายเล้งแม่ของแม่ฮายนี่แหละ
เลขนี้ไปตรงกับเลขสามีของยายเล้ง
เอ้ายังไงกันล่ะคะคุณผู้ชมค่ะ
ใดก็ขอให้โชคดีเย็นนี้เป็นเศรษฐีกันทั่วหน้าเลยเนาะ